ต้องมีเพราะฉะนั้นวันนี้เรารวบรวมไว้แล้ว
ถามว่ามันแปลกยังไงบ้างนั้นไปดูพร้อมกันเลยครับ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับต้นกล้วยกันหน่อย
มีอะไรและอยู่ที่ไหนบ้างไปชมกันครับ

ว่ากันว่าให้โชคกับเจ้าของมาแล้วสี่งวดซ้อน

ปลูกไว้ข้างบ้านพักเลขที่ สิบเอ็ดทับสาม หมู่ หก
ตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
เป็นกล้วยด่างที่มีลักษณะสมบูรณ์สวยงาม

มีโบสีชมพูผูกไว้กลางลำต้น
และมีหน่อสองหน่อขึ้นอยู่ข้างลำต้น
คุณคำผองเงินสมเจ้าของบ้านได้พาทีมข่าว

พร้อมเล่าถึงที่มาของกล้วยด่างต้นนี้
ว่าไปร่วมงานยกช่อฟ้าพระอุโบสถที่วัดแห่งหนึ่ง
ในอำเภอนาดีแล้วมีคนใจบุญให้มาฟรี
จะขอซื้อก็ไม่ขาย
เธอจึงนำกล้วยด่างมาปลูกไว้และดูแลเป็นอย่างดี
ปรากฏว่ามีโชคมาโดยตลอด
ซื้อลอตเตอรี่ก็ถูกรางวัลสมใจถึงสี่งวดซ้อน
เธอจึงมั่นใจว่ากล้วยด่างต้นนี้นำโชคมาให้
จึงนำผ้าสีและโบมาผูกไว้
ส่วนใครที่ถามหาเลขเด็ดคุณคำผองก็บอกว่า
มีเลขในใจแล้วและยังตั้งใจจะซื้อเลขที่บ้านไว้ด้วย

งวดนี้จะถูกรางวัลอีกไหม
แต่เธอเองก็มั่นใจว่าจะได้รับโชคอีกแน่นอน
พาคุณผู้ชมไปดูกล้วยที่เขาบอกกันว่ามีอาถรรพ์

ที่อยากมีลูกเพราะอะไรไปดูกันครับ
อันนี้นะครับครูบอกว่าคือกล้วยน้ำไทย

แล้วเป็นกล้วยอาร์ตอยู่ในตระกูลกล้วยอาถรรพ์
เขาจะเอาลูกแบบนี้ที่สุกแล้ว
ไปสำหรับให้ลูกผู้หญิงที่กิน

ที่ว่าคนที่มีลูกยากก็จะ มีลูก เนี่ย อ๋อ ก็ดีสิ

ในพิธีกรรมเราเราจะบูชาเทพเจ้าด้วยกล้วยน้ำไทย
การค้าขายเป็นสิ่งดีแต่ว่าต้องรอมันสุก
ฟังแล้วโปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ
เขาบอกว่ากล้วยที่อยู่ในคลิปคือกล้วยน้ำไทย

คนโบราณมักจะนิยมนำหวีกล้วยน้ำไทย
ที่ผลปกติไปประกอบพิธีกรรมต่างๆ
ซึ่งปัจจุบันกล้วยชนิดนี้หายากมาก
คนจึงได้หันมาใช้กล้วยน้ำว้ามาใช้ประกอบพิธีแทน
ส่วนเจ้าผลกล้วยเล็กที่อยู่ด้านล่าง
เมื่อสุกแล้วเขาจะนิยมนำไปให้คนที่อยากมีลูก
หรือคนที่มีลูกยากกิน
เพราะเชื่อว่าจะทำให้มีลูกง่าย
นอกจากนี้ใครที่ทำมาค้าขายแล้วได้กินผลสุกของมัน
ก็เชื่อกันว่าจะช่วยให้ค้าขายดี
และมันไม่ได้ออกเครือออกผลมาแบบนี้ทุกต้น
ถือเป็นกล้วยที่หาดูและหากินได้ยากมากเลยครับ
ได้กล้วยไปแล้วนะคุณผู้ชมนะหายหงุดหงิดแล้วนะ
ขอให้ได้โชคได้ลาบตามไปด้วยนะคะ